คุณผู้ชมมาดูกันต่อกับเรื่องราวของการศัลยกรรมนะคะ

แล้วถ้าใครไม่มั่นใจในตัวเองไม่อดไม่มีสวยหล่อพอนะคะ

อย่างเช่นสามหนุ่มนะคะดารารุ่นใหญ่นะคะ
ต้องบอกว่าตอนนี้ไปปฏิวัติตัวเองจนออกมาโอ้โหหล่อมากจริงค่ะ

นี่คือพิธีกรเนื้อหอมวัยห้าสิบเอ็ดปี

ย้ำว่าซีเอ็ดยังแบบหล่อขนาดนี้คุณผู้ชม

ไปแก้จมูกใหม่นะคะหลังจากเมื่อสองปีที่แล้ว
ได้ขึ้นเขียงผ่าตัดครั้งแรกแล้วยังไม่พอใจค่ะ
คือพี่ก๊อฟบอกว่ามันยังใหญ่อยู่เนาะค่ะ
งานนี้นะคะพี่ก๊อฟศึกษาข้อมูลแน่นค่ะ
บอกว่าการแก้จมูกครั้งนี้เป็นแบบโอเพ่นค่ะ

ค่อนข้างยากนะคะแต่รับรองว่าอีกหกเดือนเจอกัน
แกนรัดปุ๊บนะพี่จะแบบหน้าตาดีเลยนะคะ

ซึ่งจะได้เห็นพี่ก๊อฟเป็นชนแบบใหม่แบบสับแบบหล่อกว่าเดิมแน่นอน

ที่จะต้องแก้ก็คือว่าแก้ร่องตรงนี้

เติมอันนี้หน่อยหนึ่งเพื่อให้มัน balance แล้วก็หนังตาจะได้ไม่ตก
เพราะคือมันต้องรอประมาณ สามถึงหก เดือน
ถึงจะเห็นชัดเจนว่าพอมันรัดเข้าไปแล้วมันได้แค่ไหน อืมนะคะ
ของแบบนี้คุณผู้ชมค่ะทำครั้งแรกอาจจะไม่ประสบความสำเร็จ

ก็ทำต่อไปเรื่อยแล้วกันจนกว่าจะพอใจของแต่ละคน
เช่นเดียวกับผู้กำกับชื่อดังค่ะพี่พศอานนท์ค่ะ
วัยห้าสิบเอ็ดปีที่ขอเชิดใส่ทุกคำเมาแล้วกัน
ตั้งแต่ตอนที่ไปแก้หน้าที่เกาหลีครั้งแรกให้เหมือนซุปตากงยัวคุณผู้ชมค่ะ

ผ่านมาหลายเดือนพี่พศก็ไม่ท้อนะคะ
รอเปิดประเทศก็จองตัวค่ะลัดฟ้าไปเกาหลีก็แล้วกัน
ให้คุณหมอเนี่ยแก้หน้าใหม่หมดเลยด้วยสนุนราคาหกแสนบาทค่ะนะ
พร้อมกันนั้นค่ะพี่พศเนี่ยยังโพสต์ภาพตัวเอง
ศัลยกรรมเองนักเลงพอไม่ต้องรอให้ใครมาแกล้งนะคะ
พร้อมประกาศชัดเลยว่ายุคนี้ไม่มีใครแล้วเขามาบูลลี่เรื่องศัลยกรรมกันแล้ว
ปิดท้ายกับนักแสดงเจ้าบทบาทงานชุกค่ะอย่างพี่ต้นจักริดนะคะ
ตัดสินใจทำศัลยกรรมครั้งแรกในชีวิตนี่ก็ห้าสิบปีแล้วนะ
เจ็บทีเดียวแต่เจ็บแล้วจบพี่ต้นบอกแบบนั้น
ศัลยกรรมหน้านะคะรวมห้าจุดด้วยกันก็คือยกคิ้วยกหน้าขึ้นไปดึงกระชับใบหน้าแล้วก็ลำคอค่ะ
ผ่าตัดส่องกล้องปักหมุดนะฮะอันนี้ดิฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเป็นยังไง ผ่าตัดถุงใต้ตารวมไปถึงการเติมเต็มร่องแก้มให้ดูอ่อนเยาว์มากขึ้นนะคะ โอ้
ใช้เวลาผ่าตัดเนี่ยแปดชั่วโมงเต็มคุณผู้ชม แต่พอเสร็จสับออกมาพี่ต้นบอกว่าเขาพึงพอใจกับผลที่ออกมานะเออดูดีขึ้นเป็นกองเขาว่าอย่างนี้นะคะ

ก็เอาแล้วแต่ที่ความพึงพอใจของตัวเองก็แล้วกันนะคะคุณผู้ชมค่ะ
เรื่องแบบนี้ไปต่อกันที่ศัลยกรรมกันบ้างนะคะ

สาวลูกทุ่งสุดสวยของเรานะคะ
ต้องบอกว่าเพลงเธอเนี่ยปังจริงนะคะ

หรือว่าไปโคเวอร์คนอื่นเนี่ย

นอกจากความสามารถตัวเองแล้วนะคะ
จะอะไรล่ะคะพี่ก็มูเตลูสิคะ
แล้วก็โงเห้งหลังไปเสริมจมูกมาด้วย

แหมทำขนาดนี้แล้วสถานีต่อไป

เจ้าตัวบอกเลยว่าจริงอยากมากเลยค่ะ
แต่ยอมรับเลยว่าเป็นคนกลัวการผ่าตัดสุด

คางใหม่มาแน่จ้ะไปฟังเสียงค่ะ

อายุสิบแปดเองคือร่างกายมันยัง
ไม่มีการไม่เติบโตเต็มวัยค่ะ
ก็คือถ้าถ้าจะทำต่อไป

ผ่าฟันคุดอีกนะคะพี่คือคือคือ

คิดว่าถ้าอนาคตมีโอกาส

ถ้ามีโอกาสก็อยากจะทำค่ะ

ก็เจ้าของเพลงเป็นตาฮักปานีให้เคอรี่มาทรงใด
ดังมากในติ๊กต๊อกแล้วก็โซเชียลนะคุณผู้ชมค่ะ ค่ะ

ของแบบนี้รอเวลาได้ค่อยเสริมเติมแต่งกันไปนะคะ